ยุธยาบอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ติดตามในช่วงพิกัดเฮ่ง
มาที่เมืองกรุงเก่าอายุทยานะคะซึ่งพอพูดถึงจังหวัดนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีวัดเยอะมาก
แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อย่างวัดที่หมอไก่พาคุณผู้ชมมาในวันนี้ค่ะ
เป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์นะคะ
ที่เคยสร้างตำนานเอาไว้มากมายในอดีต
นั่นก็คือหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคนั่นเองค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อเรามาถึงวัดแห่งนี้ค่ะ
เราก็ต้องมาที่มนตบหลวงพ่อปานนะคะ
เพื่อมาทำการกราบไหว้บูชาขอพรหลวงพ่อปานค่ะ
แต่ในตอนนี้นะคะทางวัดค่ะเขาได้มีการบูรณปฏิสังขรนะคะ
ด้านในค่ะเขาก็เลยมีการอัญเชิญรูปหล่อสำคัญนะคะ

ส่วนในเรื่องของรูปหล่อนะคะ
แต่ละรูปค่ะจะมีความสำคัญมีความเป็นมายังไงนะคะ
ต้องถามจากลุงอ้วนค่ะซึ่งเป็นกรรมการของวัดนี้นะคะ

สวัสดีครับครับขอเชิญทางด้านนี้เลยครับ

อันนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานที่สร้าง
ตอนสมัยที่ท่านมรณภาพได้ปีหนึ่ง

ก็เลยมาสร้างรูปหล่อให้กราบสการะ
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่อะค่ะ คนที่เขามาขอพร
เขาจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ

บางคนก็ป่วยไม่สบาย

แล้วส่วนใหญ่เวลาที่คนเขาจะเอาของมาถวาย

ด้านข้างอะค่ะจะมีรูปหล่อของหลวงพ่อแช่มหรือเปล่าคะ

หลวงพ่อท่านได้เดินทุดงไปภาคใต้
แล้วก็ได้ไปกราบหลวงพ่อแช่ม

หลวงปู่คล้าย เป็นเจ้าวาดองค์แรก
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปาน

ที่จะมาสร้างวัดในบริเวณนี้ใช่ไหมคะ

ทางวัดได้จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
แล้วก็ได้ทำการรวบรวมข้าวของเครื่องใช้

แล้วลุงอ้วนคะในปัจจุบันนี้ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่มีความสำคัญนะคะ
กับหลวงพ่อปานเนี่ยจะมีชิ้นไหนบ้างนะคะ

เป็นที่จุดเทียนเป็นสุวรรณหงษ์

มีเตียงและอัฐบริขารบางส่วน

ใช่โกรธที่บรรจุอัฐิของท่านไหมคะ?

ก็จะเอาอาทิตนี้ไปให้กราบสการะกัน
แล้วลุงอ้วนคะอยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบ

ท่านเป็นพระผู้ทรงวิทยาคมอะค่ะ

ในบริเวณแถวนี้จะมีเรือมาจอดหน้าวัดเต็มเลย
ก็จะมีพวกเรือสมัยเก่าเป็นพวกเรือเมวิ่ง
ที่ไม่มีความเคารพในสถานที่
เรือวิ่งผ่านมาหน้าวัดไม่เบาเครื่องเครื่องก็ดับ

ถึงแบบมีรูปขี่สัตว์ต่างด้วยอะค่ะ

ก็บริกรรมไปพบกับชีพขาว
แต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์จะนิมิตสื่อกันทางจิต
แล้วคนนิยมพิมพ์ไหนมากที่สุดนะคะ

จะมีนิยมที่สุดก็คือจี่ไก่
เมตตามหานิยมค้าขายหากินเก่งนะ
ที่คุดนี่เป็น เกี่ยวกับข้าราชการอำนาจ

ก่อนจะคล้องจะใส่ห้องอาราธนาก่อนนะ อ๋อ

อันนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นเหรียญหนุมาน

แต่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี่สัตว์อะไรอะค่ะ

ใช่ครับเพราะเป็นมวลสารอย่างเดียว

ตะขาบต่อยหรือปวดหัวปวดท้องอะไรอย่างนี้
เอาพระนี่แช่น้ำแล้วบริกรรมพระคาถาท่าน

พระหลวงพ่อปานรักษาโรคได้
และจุดนี้นะคะก็คือกุฏิกรรมฐานค่ะ
ที่ในสมัยก่อนหลวงพ่อปานท่านใช้ในการนั่งฝึกวิปัสสนา กรรมฐาน ใช่ไหมคะ และ กรรมฐาน ครั
สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นป่าท่านก็มาฝึกกรรมฐานอยู่ที่นี่ทั้งคืนอะไรอย่างนี้
ที่ท่านนั่งกรรมฐานเมื่อตอนท่านยังมีชีวิตอยู่
พิจารณาสรีระร่างกายคนตาย
อีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะก็คือพระอุโบสถหลังนี้ค่ะ
แล้วตอนที่เข้ามาเนี่ยสะดุดตาเลย
จะมีเหมือนทางลงไปข้างล่างสี่ทางนี่คืออะไรนะคะเนี่ย
ในทางไปดูรูปปั้นนรกตะวันเจ็ดขุมที่ท่านสร้างไว้

เดี๋ยววานลุงช่วยนำทางไปลงนรกเลยค่ะ

เดี๋ยวตามหมอไก่ไปลงนรกกันนะคะตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ในนรกแล้วนะคะ
การที่เราอยู่ในนรกนี่แสดงว่าเราต้องเป็นคนมีเคราะห์ถูกต้องไหมคะ

ครับผู้ที่ทำผิดศีลข้อห้าก็เชิญชมแต่ละขุมแต่ละขุม
ท่านมีเคราะห์ชะตาก็มารอดใต้ฐานโบสถ์ตามจำนวนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
ทางวัดเนี่ยมีเตรียมอุปกรณ์ในการลอดโบสถ์ด้วยใช่ไหมคะ

สนับเข่ากันเข่าจะเจ็บ
ขาแข้งเข่าต้องแข็งแรงนะคะคุณผู้ชม
ถ้าใครขาแข้งแข็งแรงค่ะเดี๋ยวคลานตามหมอไก่มาเลยจ้ะ
ตรงนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะคะในเรื่องของการลอดโบสถ์ค่ะเราจะลอดโบสถ์นะคะตามจำนวนเขาเรียกว่าเป็นดาวพระเคราะห์นะคะ
เรามาลอดโบสถ์กันเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ลอดครบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การลอดโบสถ์นะคะ
ถือว่าเป็นการสะดอกเคราะห์แล้วก็เป็นการเสริมดวงชะตาไปในตัวด้วยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราหมดกรรมแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสวรรค์กันค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
และนี่ก็คือคติธรรมที่หลวงพ่อปานท่านฝากไว้นะคะว่าถ้าใครที่ทำไม่ดีค่ะก็จะต้องตกนรกนะคะ
แต่ว่าถ้าใครที่ทำดีค่ะก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะคะ
แล้วในเรื่องของพระประธานของพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะท่านมีชื่อว่าอะไรนะคะครับพระ
แล้วมีเคล็ดลับอะไรไหมคะว่าถ้าเอาของสิ่งนี้มาถวายแล้ว
จะได้สมใจปรารถนาแน่นอน ส่วนมากจะเป็นไข่แล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ผลไม้
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อปาน
แล้วก็ได้มาคลานลอดโบสถ์เพื่อเสริมสิริมงคล
ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ปังๆร่ำรวยสมใจปรารถนาค่ะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่พอพาทินีค่ะ ค่ะ คุณชนะขึ้นแล้วใช่ไหม อ๋อ หมอ หมอไก่แนะนำเฉยๆ แต่อย่าดูเพลินรีบๆส่งคำ หมอไก่ ขึ้นมาจากนรกแล้วนะ ผมยังไม่ขึ้นยังรอหมอไก่อยู่ที่เดิมนะอ๋อ
ตอบมาร่วมสนุกกันที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนะจ๊ะ